นายอำพล อังคภาพรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี
นำหัวหน้าส่วนราชการมอบถุงยางชีพให้กับผู้แทน
ที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดอุทกภัยในจังหวัด
โดยถุงยางชีพได้รับการสนับสนุนจากการอนุมัติงบประมาณ
จัดซื้อถุงยางชีพมอบให้จำนวน ห้าพัน ถุง
ซึ่งได้จัดแจกจ่ายไปทุกอำเภอ
เพื่อให้นำไปแจกให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย
ทางนี้คาดว่าอีกประมาณสองเดือนสถานการณ์น้ำท่วมจะเข้าสู่ภาวะปกติ
ด้านสำนักงานประมงจังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบเรือตรวจประมงน้ำจืดลำปาว สิบสี่
พร้อมถุงยังชีพอีกจำนวนร้อยสิบห้าถุง
เครือข่ายสหกรจังหวัดร้อยเอ็ดตอนล่าง
มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคจำนวน สองร้อยห้าสิบ ถุง
โดยมีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดรับมอบเรือและถุงยางชีพ
และจะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนจากน้ำท่วม
พักอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยที่อำเภอโพนทราย
พร้อมทั้งให้กำลังใจประชาชนเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้ผ่านวิกฤตไปได้โดยเร็ว